การใช้รถใช้ถนนแล้วก็ความปลอดภัยบนท้องถนนยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนก็ได้วางมาตรการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ เจ็ด วันอันตราย
นอกจากที่จะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรแล้วเนี่ย
ยังจะดึงประชาชนทั่วอำเภอมาร่วมจัดกิจกรรมป้องกันอุบัติเหตุด้วยค่ะ
ที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
ได้ข้อสรุปแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อย
โดยปีนี้อยู่ภายใต้แนวคิดขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรค่ะ
ก็จะคุมเข้มระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปจนถึง สี่ มกราคมปีหน้า
เน้นสี่มาตรการสำคัญนะคะเช่น
ปัจจัยเสี่ยงด้านคนบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง
จัดทำประชาคม หมู่บ้านกำหนดข้อปฏิบัติร่วม แล้วก็ตั้งด่านชุมชน
ส่วนมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงทางถนนก็จะนำมาตรการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งถนนปลอดภัยมาใช้
โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบ
นอกจากนี้ยังมีมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ
และมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านสภาพแวดล้อม
เช่นการตรวจสอบสิ่งอันตรายข้างทาง
ไฟส่องสว่าง สัญญาณไฟจราจร แล้วก็จุดตัดรถไฟค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาถึงวันที่ สี่ มกราคม ปี หกสิบ
เป็นความเข้มข้นของการตรวจกำกับดูแล
เพราะฉะนั้นในส่วนที่อาจจะถูกเจ้าหน้าที่เรานะครับ
มีตรวจตรามากยิ่งขึ้นใช้คำว่าตรวจตรามากยิ่งขึ้น
ขอความกรุณาอย่าได้มีข้อสังเกตกับเจ้าหน้าที่เลย
เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือ เพื่อนข้าราชการเจ้าที่ทุกฝ่าย
ให้ความรักความปรารถนาดีต่อพี่น้องประชาชน
ที่ใช้เส้นทางการจราจรและยานพาหนะทุกประเภท
ซึ่งถ้าหากว่าย้อนดูข้อมูลผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมทั่วประเทศสะสม เจ็ด วันเนี่ยนะคะ
ธันวาคมปี ห้าแปด ถึง สี่ มกราคมปี ห้าเก้า
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง
เสียชีวิต สามร้อยแปดสิบ คน บาดเจ็บ สามพันห้าร้อยห้า คน นี่แค่ เจ็ด วันนะคะ
ซึ่งความเสี่ยงหลักที่ต้องเพิ่มมาตรการก็คือความเสี่ยงในเรื่องการขับรถเร็ว
เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เสียชีวิตค่ะ
ร้อยละยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นโดยเฉพาะถนนสายหลักแล้วก็ทางเชื่อม
ส่วนร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดเสียชีวิตบนทางหลวงทางตรงนะคะ
ร้อยละห้าสิบเป็นกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ร้อยละแปดสิบสองผู้เจ็บหรือเสียชีวิตไม่ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ร้อยละสิบห้าจากการดื่มแล้วขับโดยเฉพาะช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมและหนึ่งมกราคม
ส่วนร้อยละ ห้าจุดเจ็ด นั้นเกิดจากการหลับใน โดยเฉพาะช่วงเดินทางรถติด ขับรถนาน
และร้อยละเจ็ดสิบสองไม่คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ